แต่ถ้าใครอยากกินไก่จะพาไปร้านนี้ไก่ย่างที่สตูน
บอกเลยว่าอร่อยแล้วไม้ละห้าบาท
เฮ้ย ถูกคุณไก่ย่างไม้ละห้าบาทเนี่ยค่ะ
เห็นแล้วข้าวเหนียวมีไหมข้าวเหนียว

ต้องกินแล้วร้านนี้มีชื่อร้านว่าร้านไก่ย่างซอยอิสมาแอลนะคะ
อยู่ที่จังหวัดสตูนนะคะร้านนี้เขาจะขายเนื้อไก่ย่าง
หนังไก่ย่างหัวใจตับและลูกชิ้นย่างต่างๆด้วยคุณครับ
ใครชอบกินตับ ก็ไปกินตับได้ เออชอบชอบกินมากเลย
คุณชนะอยากได้กี่ตับ ผมชอบกินตับชิ้นเล็ก
เอามาวางเรียงกันเป็น ตับตับตับตับตับตับ ตับตับตับ ครับ จะเป็นโอ้โหเป็นคนชอบกินเครื่องใน ใช่ไหม
มาดูขายยังไงนะคะเนื้อไก่กับหนังเนี่ยจะอยู่ที่ไม้ละห้า
บาทอย่างที่บอกไปหัวใจและตับจ่ายแพงนิดนึงสิบบาทนะคะ
บาทเท่านั้นเองนะลูกชิ้นย่างก็อยู่ที่ไม้ละ
ห้าถึงสิบบาทเหมือนกันส่วนข้าวเหนียวก็ห้าบาทเท่านั้นค่ะ
คุณยายอำพรอบทองเจ้าของร้านบอกว่า
ขายไก่ย่างตั้งแต่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคุณตอนนี้ก็
อย่างที่บอกเนาะสะโพกไก่กิโลกรัมละแปดสิบแล้วนะ
ก็ยังขอขายในราคาเดิมยายบอกอย่างนี้เพราะว่าถ้าหากขายแพงกว่านี้
เอาก็สงสารลูกค้าเขาอะเขาก็กินกันมานานแล้วอะเนาะ
ส่วนลูกค้าก็บอกว่าผ่านมาทุกครั้งก็ต้องแวะซื้อทุกครั้งเลย
เพราะว่ายายอำพรใจดีแล้วก็จะแถมให้ตลอดด้วย
ส่วนนี้คือหนังไก่ย่างเลยนะ หนังไก่ย่างเนี่ยทีเด็ดเลยคุณ
ซึ่งคุณยายอำพรเขาแถมให้ลูกค้าจริงนะ
สำหรับใครที่เป็นแบบลูกค้าประจำหรือซื้อกันบ่อยอย่างนี้
ยายใจดีมากยายบอกว่าเออแถมกันไปจะได้อิ่ม
รักมากใครอยู่ใกล้หรือว่าอยากจะไปลิ้มลองไก่ย่าง
ฝีมือคุณยายไปกันได้นะจ๊ะร้านไก่ย่างซอยอิสมาแอลนะคะ
อยู่ที่จังหวัดสตูนบอกก่อนว่าคุณยายเขาเปิดขายสองรอบนะ
รอบเช้าเลยตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงแล้วก็รอบเย็นนะคะ
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะไปกินกันได้สำหรับสายไก่ย่าง